สักครู่นี้ก่อนจะเบรกถามคุณผู้ชมไปว่าวันนี้เนี่ยเปิดให้ลงทะเบียนโครงการเราชนะวันแรกตั้งแต่หกโมงเช้าที่ผ่านมา
แต่ละคนเจอปัญหาอะไรบ้างนี่คุณผู้ชมทยอยส่งมานะ บอกว่าเมื่อเช้าลงทะเบียนราบรื่นดี แต่ทีนี้ก็ต้องลุ้นละค่ะ
ว่าเช็คสิทธิ์ของตัวเองนะแปดกุมภาพันธ์ทีนี้คุณผู้ชมมาดูกันหน่อยว่าตั้งแต่หกโมงเช้าของวันนี้เนี่ย
มีคนลงทะเบียนแล้วเนี่ยเป็นเป็นล้านกว่ารายอะค่ะสองล้านเลยด้วยซ้ำซึ่งเรื่องนี้นางสาวกุลยาตันติเตมิตรรักษาการผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังก็เปิดเผยนะคะ
บอกว่าตั้งแต่เปิดให้ลงทะเบียนกระทรวงการคลังก็พบว่ามีผู้เข้าร่วมลงทะเบียนเนี่ยเป็นจำนวนมากไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงมีผู้ลงทะเบียนแล้วสองล้านรายแล้วระบบเนี่ยก็สามารถรองรับได้ไม่ได้มีปัญหาระบบล่มอะไรซึ่งครั้งนี้เนี่ยการลงทะเบียนเราชนะก็ถือว่าทุกอย่างก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีไม่ต้อง
ตื่นมาแย่งกันลงไงคุณก่อนหน้านี้ที่ลงคืออะไรคนละ ครึ่งถูก ไหมคนละครึ่งนั้นคนก็บ่นบ่นกัน เยอะ ใช่ค่ะแต่อันนี้มันไม่ได้จำกัดสิทธิ์แบบนั้นคือมันไม่ได้จำกัดจำนวนลงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจสอบสิทธิ์เราถึงจะไปเช็คสิทธิ์ได้เนี่ยว่าเราจะได้เข้าร่วมโครงกาอืม อ่า หก นาทีเก้านาทีก็หมดแล้ว อืม ครับ รนี้ไหมเราชนะไหมเนี่ยวันที่แปดกุมภาพันธ์นะคะอืม
ซึ่งเงื่อนไขนี้อย่างที่บอกว่ามันต่างจากโครงการคนละครึ่งเลย เพราะว่าโครงการเราชนะเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้ ทุกคนเนี่ยเข้าถึงเงื่อนไขผู้ที่มีสิทธิ์เนี่ยนะ อย่างคนละครึ่งเนี่ยเขาจะจำกัดจำนวนไง ดังนั้นคนที่เข้าเงื่อนไขโครงการเราชนะทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเยียวยาในโครงการ ประชาชนเองก็ไม่ต้องรีบลง
เอาอย่างวันนี้สมมติถ้าเกิดว่าคุณลงทะเบียนวันนี้ใช่ไหมคะเดี๋ยววันที่แปดกุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ยคุณก็ไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วถ้าเกิดว่าคนที่ลงทะเบียนแล้วไปซ้ำซ้อนกับที่เคยลงทะเบียนโครงการเราเที่ยวด้วยกันหรือว่าคนละครึ่งหรือ ว่าเคยมีการยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังหน้าเว็บไซต์เราชนะมัน อืม

แบบเดียวกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐละค่ะ ซึ่งคนที่ได้รับสิทธิ์เนี่ยทางรัฐบาลเขาจะดำเนินการจ่ายเงินช่วยเหลือผ่านทางสองช่องทาง ก็คือหนึ่งคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะเงินจะเข้าผ่านบัตรอัตโนมัติเลย แล้วก็เพิ่มวงเงินช่วยเหลืออีกหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทหรือว่าเจ็ดร้อยบาทต่อสัปดาห์เงินเนี่ยนะคะจะเข้าทุกวันศุกร์เริ่มตั้งแต่วันที่ห้ากุมภาพันธ์นี้ส่วนคนที่มีแอปเป๋าตังอยู่แล้วก็จะโอนเงินผ่านแอปอาทิตย์ละ หนึ่งพัน ทุกวันพฤ

เขาไม่จ่ายเป็นเงินสดนะครับเขาก็ให้ ผ่านแอปผ่านบัตรเหมือนเดิมแหละ แล้วเอา ไปใช้กันกับร้านที่ร่วมรายการ นะครับ อืม ใช่ ค่ะ ถูกต้อง รวมถึงเนี่ยอาจจะเป็นค่าวินมอเตอร์ไซค์ค่าเช่า บ้านก็ได้เหมือนกันทางด้านเอ่อทางด้านคนที่จะรับเงิน ผู้ให้เช่าก็จะต้องไปเปิดแอปถุง เงินด้วย อืมอ่า นะครับ อืม อืม ถูกต้อง ถูกต้องนะครับ